ด้านหลังนี่คือบึงโขงหลงครับท่านผู้ชมฮะ
บางคนคำถามที่คนจะถามกันเยอะพอสมควรว่า

แน่นอนครับตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมา
คนพูดถึงเรื่องปู่อือลือ
วันนี้เราจะตามไปดูตำนานของปู่อือลือกัน
คนที่เคยถามว่าใครที่เคยเห็นปู่อือลือ
วันนี้อยู่กับเราทั้งสองท่านแล้วครับสวัสดีฮะ
จริงตรงนี้เป็นตำนานของปู่อือรือนี้คือด้านหลังเรานี่เลย
ค่ะ ก็คือบึงโขงหลง
ตรงนี้เรียกว่าเกือบหมื่นไร่แหละ ครับ
บึงโขงหลงนี่เป็นบึงที่มีมานานยาวนานแล้วใช่ไหมฮะ ค่ะ
และณจุดตรงนี้คนมักจะเจอปู่อือลือ
แสดงว่าชาวบ้านในละแวกนี้เคยมีประสบการณ์กับปู่อือลือกันหมดเลย

คนที่นี่นะถ้าเจอเนี่ยก็แค่ยกมือสาธุคือไม่กล้าแม้แต่จะพูด กลัว
แสดงว่าการเจอปู่อือลือหรือการเจอพญานาคเป็นเรื่องปกติ

ซึ่งวันนี้เราถ่ายรายการอยู่ก็อาจจะเจอก็ได้

แสดงว่าคนแถวบึงกาฬแถวบึงโขงหลงเขาจะไม่ได้ตื่นเต้นเวลาเจอปู่อือลือ ก็
ก็ตื่นเต้นมั่ง เพราะว่านานๆก็จะเจอทีอะไรอย่างเงี้ย

พศประมาณพศห้าสี่นี่แหละ ตรงนี้เลยค่ะ

ปีนั้นเป็นปีที่ว่าข้าราชการเขามาทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ไป ถวายนั่นค่ะในนี้

เขาก็เลยไปทำพิธีตรงโน้น
แต่ว่าก่อนที่จะทำพิธี ตรงนี้วันนั้นเนาะได้ยินเสียงคนร้องก็เลยวิ่งออกมาดู
จะมีเหมือนงูใหญ่ค่ะ

ใหญ่ขนาดเหมือนกับต้นมะพร้าวหรือว่าลำเรือเนี่ยไม่ได้ฝันเห็นจริงๆค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ระหว่างมุมนี้ค่ะ เลยเลยเลยที่มีไม้เสียบไว้เนี่ย เลยไปหน่อยหนึ่ง
บริเวณนี้เนี่ยประมาณเป็นหมื่นๆ
และไม่ใช่ดิฉันเห็นคนเดียวนะคะ คนแถวนี้เขาเห็นนะคะ เห็นหมด
ไม่ใช่คลื่น ตรงนั้นเงียบน้ำนี่เงียบไม่มีเรือ
ตรงนี้นี่ขึ้นมา ดิฉันจะอยู่ประมาณมุมนี้ก็เลยเอาเรืออย่างเงี้ยเลื่อนออกไป
เห็นเห็นขึ้นมาแต่ไม่เห็นเสียน

จะเห็นแต่องค์ท่านคือหมายถึงว่าลักษณะของ ลักษณะเลื้อย ค่ะ
เขาบอก ไม่ใช่ถ้าเป็นงูงูจะเลื้อยอย่างนี้
ไม่ใช่งูไม่ใช่ งู ค่ะ งู จะเลื้อย แต่นี่จะคือเลื้อยขึ้นเลื้อยลงอย่างนี้เหรอฮะ ค่ะ
ใหญ่กว่าลำเรือ แล้วดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงมีกล้องนะแต่

ไม่กล้าถ่ายเพราะว่ามันเป็นเหมือนคนหมดแรง
แล้วน้ำหูน้ำตาไหลก็เลย ยกมือว่าขอขอจับหน่อย
เลื่อนไหลมาตามหัวเรือแต่ไม่โดน
แล้วครีบนี้ที่เห็นนะเป็นเหมือนใบเลื่อยเป็นหยักๆ
แล้วผิวด้วยผิวๆเป็นสีส้มๆ
ลำตัวนี่เป็นออกเขียวๆมืดๆ
มีเกล็ดเกล็ดใหญ่ๆอย่างนี้แล้วมีตะขอตรงกลาง

ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ยกมือแล้วก็น้ำหูน้ำตาไหล
คนที่นั่งเรือออกไปด้วยเขาบอกว่าเห็นเหมือนเขาไหม
เห็น แล้วก็มันเหมือนคนจะหมดแรงนะไม่อยากจะหายใจเลย
นั่นคือสิ่งที่คุณเห็นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นค่ะค่ะ